ที่นครนายกพระใหม่เจอดีเปรย์

ไม่มีอะไร เลย ไม่มีแกว่งเองไม่ยอมหยุดแบบนี้ค่ะ มีเชือก หรือเปล่าเชือกดึงหรือเปล่า

ดูเปลมันแกว่ง โฟมก็ไม่พับด้วย แบบนี้ทำไงดี
มันก็ช่างไกวแรงเนอะ ในนั้นไม่มีอะไรอยู่นะ ในนั้นไม่มีอะไรอยู่นะ แต่ไกวแรงมาก
เจ้าของคลิปเนี่ยเป็นพระนะคะ ไม่แต่ทำไมเปรย์มันเป็นทรงเหมือนมีอะไรอยู่เลย
นี่ไม่รู้เหมือนกันพระ พระแม่นางมุสาหรือเปล่า เหมือนมีคนนอนเนอะ
เจ้าของคลิปเป็นพระใหม่บวชอยู่ที่วัดเลขธรรมกิจอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เจอบททดสอบเจ้าถิ่นที่มองไม่เห็นแสดงอิทธิฤทธิ์แกว่งเปลที่ผูกอยู่หน้ากุฏิ
กลางวันแสกแบบนี้อะลมพัดป่ะ ลมก็ไม่ได้พัดพัดลมมีป่ะพัดลมก็ไม่มี
โอ้โหพัดลมอะไรจะพัดแรงขนาดนั้น ขนลุกสู้เลยค่ะนี่ มีคนไปแสดงความคิดเห็นบอกวิ่งสิพระ
พระบอกพระวิ่งไม่ได้เออมีคนบอกให้ไปดูใกล้ๆอีกคลิปหนึ่งลองไปดูใกล้ๆอะ
พี่เบิร์ตก๊อฟอีกคลิปหนึ่งดูใกล้ๆลองดูใกล้ๆมีอะไรอยู่ในเปรย์ป่ะ แต่มัน
มันเหมือนมีคนอยู่เพราะมันแบบอ้าออกมาอย่างนี้เนอะ

มันคนละแบบกันลักษณะของเปรย์ไม่เหมือนกัน

เออเจ้าเชื่อสิ่งนี้บ่
สรุปแล้วจะไม่เชื่อใช่บ่เห็นหรือยัง

นี่แหละค่ะแล้วจะบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียวนะคะ

ซ้ำซ้ำซ้ำและซ้ำๆกลางวันแสก

แล้วพระรูปนี้บอกว่าพอยิ่งมาดูใกล้
เปรย์มันยิ่งแกว่งแรงกว่าเดิมค่ะ
แล้วมีคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปนอนในเปรย์

สรุปแล้วพระลองนอนในเปรย์

ให้เอาปากกากับกระดาษไปวาง

นี่เห็นไหมโอ้

สิบหก สรุปแล้วว่าอะไรล่ะคะ สิบหก กรกฎาคมเนี่ย

เฮ้ย มาเนี่ยมันต้องเขาเรื่องแบบนี้ต้องเขาต้องทัศนัยครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าใจคุณเห็นคุณก็เห็น เออนะครับ ค่ะ